อีกหนึ่งจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่เมื่อวานนี้คุณหมอมโนก็บอก
ก็คือที่ประตูห้าค่ะตรงนี้เนี่ยนะคะ
เหล่าศิษยานุสิตเองก็ยังทยอยไปกันอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ยังมีการเข้าสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรที่วัดพระธรรมกายอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกัน
ทางเจ้าหน้าที่วัดเขาก็คัดกรองกันอย่างเข้มงวดเลยนะคะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศตรงนี้อีกจุดหนึ่ง
จากคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากประตูห้าวัดพระธรรมกายเชิญค่ะ
ศิษยานุศิษย์ของวัดพระธรรมกายที่เดินทางมาสวดมนต์ในวันนี้ค่อนข้างบางตานะคะ
เพราะว่าบางส่วนพักค้างคืนอยู่ที่วัดพระธรรมกายแห่งนี้ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
แต่เจ้าหน้าที่ยังคงคัดกรองบุคคลที่จะเข้าไปภายในอย่างเข้มงวดเช่นเดียวกับการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนค่ะ
บรรยากาศบริเวณประตูห้าวัดพระธรรมกายซึ่งเป็นทางเข้าหอฉันแม่ชีขนนกยูงหรือหอฉันคุณยายและกุฏิดาวดึงส์
ซึ่งถูกระบุว่าพระเทพยานมหามุนีหรือพระธรรมชโย อดีตเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย อาจพักรักษาอาการป่วยอยู่ภายในบริเวณดังกล่าวเช้าวันนี้
ซึ่งเข้าสู่วันที่สองตามระยะเวลาที่ศาลอนุมัติหมายค้นวัดพระธรรมกายเพื่อจับกุมพระธรรมชโยในความผิดร่วมกันฟอกเงินและรับของโจร
กรณีรับเช็คของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์
ศิษยานุสิตยังคงทยอยเดินทางมาตั้งแต่เช้ามืด
เพื่อร่วมโครงการสวดธรรมจักรปะวัตนสูตรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แต่วันนี้ศิษยานุสิตที่เดินทางมา

เนื่องจากบางส่วนพักค้างคืนที่วัด

ยังคงตั้งโต๊ะคัดกรองผู้ที่จะเข้าไปด้านในวัดอย่างเข้มงวด
โดยต้องแสดงบัตรประจำตัวผู้ปฏิบัติธรรม
ซึ่งระบุชื่อนามสกุลจังหวัดและลายเซ็นของผู้ออกบัตรรับรอง
แต่หากใครที่ไม่มีบัตรต้องติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อลงทะเบียน
โดยให้ผู้ซึ่งเคยมาปฏิบัติธรรมที่วัดพระธรรมกายรับรอง

รวมถึงใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันฝุ่นและเชื้อโรค
เช่นเดียวกับรถยนต์ทุกคันที่จะเข้าไปด้านใน
ต้องลดกระจกและแจ้งความจำเป็นหรือแสดงบัตรเจ้าหน้าที่ของทางวัด
จึงจะสามารถเข้าไปภายในได้
หากเป็นรถของบุคคลภายนอกจะไม่อนุญาตให้เข้าโดยเด็ดขาด
ส่วนบริเวณด้านหน้าซึ่งจัดเป็นสถานที่สวดมนต์อีกจุดหนึ่ง
พบว่าวันนี้ยังคงมีศิษยานุสิตจำนวนหนึ่งนั่งปักหลักอยู่
โดยมีการนำแผงเหล็กมากั้นเหมือนเช่นวานนี้
ขณะเดียวกันนะคะยังคงจำกัดพื้นที่สื่อมวลชน
ให้อยู่บริเวณด้านหน้าถนนเท่านั้น
และห้ามศิษยานุสิตทุกคนให้สัมภาษณ์กับสื่อ
ส่วนถนนคลองแอลนะคะซึ่งเป็นเส้นทางผ่านด้านหน้าประตูห้าและประตูหก
ของวัดพระธรรมกายรถยังคงสัญจรได้ตามปกติ
โดยไม่พบว่ามีการนำเสาคอนกรีตมาปิดถนนอีก
หลังจากเมื่อวานนี้ตำรวจสภ.คลองหลวงนำรถมายกออก
พร้อมเตรียมดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำผิดค่ะ
วันนี้คงต้องติดตามนะคะหลังจากเข้าสู่วันที่สอง
ในห่วงระยะเวลาที่สารอนุมัติหมายค้นวัดพระธรรมกาย
ทราบในทันทีรพีพันธ์เรือนศรีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากประตูห้าวัดพระธรรมกายค่ะ